ถึงเวลาของการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ
วันนี้จะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นคู่แรกนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สองทุ่มครึ่งนะครับ

ความพร้อมของทั้งสองชาติมาเลเซียมาชุดเต็มเลยนะครับ
ก็จะเตรียมทีมก่อนที่จะเข้าสู่โทรเมนต์อาเซียนคลับ
แล้วก็จะลองตัวด้วยก่อนไปถึงเอเชียนคลับรอบสุดท้าย
ซึ่งมาเลก็ผ่านเข้ารอบเหมือนกับทีมไทยเหมือนกัน
ไทยเองนะครับก็แน่นอนครั้งนี้ให้โอกาสดาวรุ่งหลายคนติดทีมนะครับ
ไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่ก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กหลายคนว่าจะแจ้งเกิดในรายการนี้ได้ครับ
กองกลางทีมชาติไทยไปร่วมงานแถลงข่าวด้วยนะครับ
ก่อนเจอมาเลเซียเมื่อวานที่ผ่านมา
เขาบอกว่าสถิติการเจอกันที่ผ่านมา
แม้ว่ามาเลเซียจะเหนือกว่าทีมไทยในช่วงหลัง
แต่ยังเชื่อมั่นว่าจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับ
แนวรุกคนสำคัญเป็นกัปตันทีม
ส่วนธีรทรบุญมาทันนั้นเป็นรองกัปตันทีมครับ

ว่าการมาเล่นทุกครั้งก็หวังแชมป์
เช่นเดียวกับรายการนี้ก็หวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาเชียร์กันเต็มสนาม
พร้อมยืนยันว่าสถิติก็เป็นเพียงเพลงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ
หวังว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในเกมนี้ครับ
ก็แน่นอนว่าเราต้องเป็นแชมป์อยู่แล้วครับ
การเล่นทีมชาติไทยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก
เพราะว่ามีแฟนบอลคอยเฝ้ามองอยู่
แล้วก็พวกเราทุกคนก็คือเป็นชุดที่ดีที่สุดที่โค้ดเรียกมา
ก็หวังว่าพวกเราจะพยายามโชว์ศักยภาพให้กับแฟนได้ดู

แล้วก็ ต่อหน้าแฟนบอลที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้มีฟุตบอลไทยในเล่นในบ้านมา นานพอสมควรนะครับ

แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าน้องๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมรวมถึงพี่ๆเนี่ย จะสามารถเอาแชมป์ได้ครับ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยนะครับเจอกับมาเลเซียวันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับระบบการเล่นประตูเป็นกำพลปฐมอาคกุลครับ คู่เซนเตอร์ก็จะมีกฤษดากาแมนกับพรรษาเหวิบูลย์แบ็กซ้ายธีรทรบุญมาทันขวาเป็นนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมครับคู่มิดฟิลด์
แล้วก็มีสุภโชคสารชาติชนาธิปสงกระสินรวมถึงปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ทำเกมรุกสนับสนุนสุภชัยใจเด็ดเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ
ส่วนสื่อชาวมาเลเซียอย่างทาง อุยคินไฟนะครับ
และด้วยเสียงเชียร์ในเกมนี้น่าทำให้ไทยได้เปรียบ
แต่เชื่อว่ามาเลเซียจะบุกมาเฉินชนะไปหนึ่งศูนย์ได้ครับ
ครั้งล่าสุดที่ทีมไทยชนะมาเลเซียเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักแปดปีที่แล้วนะครับ
ในเกมที่เปิดบ้านคว้าชัย สองศูนย์ ครับในศึกชิงแชมป์อาเซียน สอง
ในรอบชิงชนะเลิศเกมแรกก่อน
หลังจากนั้นนะครับห้าเกมที่พบกันทีมไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับ
ไทยเนี่ยเสมอสองและแพ้ไปถึงสามนัดครับ
มาดูคีย์แมนของมาเลเซียสองคนสำคัญนะครับ
คนแรกคือโมฮามาดูซูมาเร่กองกลางในวัย ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นแข้งโอนสัญชาตินะครับจากทางแกมเบียก็เคยฝากผลงานสุดแสบ
ยิงประตูคว้าชัยเหนือทีมชาติไทยในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย

จุบันเล่นให้กับมาเลเซียไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดยิงไป เจ็ด ประตูครับ
คนที่สองก็คือซาฟาวีราซิสครับ
ปีกในวัย ยี่สิบห้า ปีที่เคยฝากผลงานสุดแสบอีกแล้วเหมือนกัน
ใส่ทีมไทยนะครับในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง
ก็เป็นคนเรียกจุดโทษแล้วก็ซัดประตูย้ำแค้นทีมไทยอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ
จุบันเล่นให้กับมาเลเซียไปแล้ว สี่สิบสอง นัดยิงไป สิบแปด ประตูครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าห้าโมงครึ่งนะครับ
แอนโตเบโกเจอกับทาจิกิสถาน